เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงข่าวที่พี่บุ๊คโปรยเอาไว้นะฮะ

เลยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ คนขี่นี่

ที่เห็นอยู่นั่นคือเท้าเขานะครับ
สู้ลมมาก นี่ครับ

ขี่แบบสุดชิวเลยคือคนขี่นอนราบไปกับเบาะครับ
ความหน้าอยู่นี่แล้วสักพักโอ้ ขึ้นมาขี่เหมือนเดิม
ส่วนคนนั่ง ไม่นั่งเรียกเรียกนั่งไม่ได้พี่บุ๊ค อ่า นู่น ไม่ได้นอน

นอนขอบอยู่อยู่ตรงพ่วงคน

ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างพ่วงเนี่ยนอนชิวจริง

เจ้าของโพสต์คือพี่อนุชิตฝาไทยสงครับ
มีอาชีพเป็นช่างสักลายเล่าบอกว่าเก้าพฤษภาคม
ขับรถจะกลับที่พักแหละที่เสริงสางนครราชศรีมา
อีกประมาณสามกิโลเมตรเราจะถึงแล้ว
ปรากฏว่าไปเจอจักรยายนพ่วงข้างคันนี้แล่นอยู่ข้างหน้า
แล้วคนนั่งก็อย่างที่เห็นในภาพไปนะครับ

แตร่เตือนไปครั้งหนึ่งคนขับก็เลยอ๋อ
ที่ลุกขึ้นมานี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ
พี่อนุชิตเขากดแตรครับลองฟังพี่เขาเล่าฮะ เขานอนมาตั้งแต่ในคลิปเลยพี่ ครับผม ลักษณะเหมือนเมาไหมครับ หรือว่าเขาขับเล่นคะนองเฉยๆธรรมดา
ไม่น่าเมาครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับความคึกขนองมากกว่าครับ นานไหมครับเหตุการณ์ที่เราเห็น นานนานพี่ ตามตามคลิปเลยครับ ครับพอเราเห็นแล้วเราก็เลยเอามาถ่ายเก็บไว้ เราไอ้ที่เรารู้สึกว่ามัน ใช่ใช่

ยังไง ใช่ไหม มันก็ชิวเกินพี่ อ่า

พี่อนุชิตบอกว่าอย่าทำเลยนะครับ